วันแม่นะครับหลายหลายจังหวัดนะครับ ทั่วประเทศเลยทีเดียวตอนนี้นะครับครับ
ทยอยจัดกิจกรรมต้อนรับเทศกาลวันแม่แห่งชาตินะครับ

เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้า
พระบรมราชินีนาถในราชการที่เก้า
ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้ครับ
กลุ่มชาวบ้านพร้อมด้วยผู้ปกครองครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านพญาวัง
รวมกว่า สามร้อย คน ก็พากันร่วมดำนาปลูกข้าวในกิจกรรมปลูกวันแม่เกี่ยววันพ่อละครับ
ที่ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนบ้านทรายทองอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนานโดยเลือกใช้พันธุ์ข้าวขาวดอกมะลิ หนึ่งร้อยห้า นะครับหรือว่า หนึ่งศูนย์ห้า
ซึ่งเหมาะสมกับพื้นที่มีความต้านทานโรคสูงและปลูกง่าย
ซึ่งหลังจากดำนาเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะแบ่งหน้าที่ดูแลข้าวในแปลงนา
ทั้งการใส่ปุ๋ยเก็บกักน้ำกำจัดวัชพืชจนข้าวเจริญเติบโตเต็มที่
และออกรวงก็จะมีการเก็บเกี่ยวในเดือนธันวาคม
ที่เชียงใหม่เองเขาก็มีกิจกรรมดีเนื่องในโอกาสวันแม่เช่นเดียวกัน
นั่นก็คือพิธีปลูกป่าบวชป่าปล่อยป่า
แล้วก็คืนชีวิตกล้วยไม้ไทยสู่ไพรพฤกษ
เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินินาศ
ในรัชกาลที่เก้านะครับเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชมพันศา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้า
โดยนายพุทธิพงศ์สิริมาบรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
พร้อมกับเมื่อสักครู่นี้เราเห็นทั้งประชาชนทั้งเยาวชนนะครับได้มาร่วมโครงการนี้ครับ

เป็นการปลูกจิตสำนึกให้กับประชาชนและชุมชน
ได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ
นำไปสู่การแก้ไขปัญหาป่าหัวโล้น
และฟื้นฟูสภาพป่าเสื่อมโทรมไปสู่ป่าสมบูรณ์อย่างยั่งยืน
เพราะว่ามีคนในพื้นที่คอยดูแลมีชุมชนคอยดูแล
แล้วก็ยังส่งต่อให้กับเยาวชนในการดูแลผืนป่าของเราด้วยนะครับ
โดยปีนี้มีการปลูกต้นไม้หลากหลายพันธุ์นะครับ
ประกอบด้วยต้นรวงพึ่งต้นมะค่าโมงต้นราชพฤกษ์ประดู่มะขามและอินทนิน
รวมทั้งปลูกย่าแฝกหนึ่งแสนกล้าบวชป่าเจ็ดร้อยต้น
แล้วก็คืนชีวิตกล้วยไม้ไทยสู่ไพรพฤกษ์อีก หนึ่งพัน ต้นด้วยนะครับ
ครับผมไม่ต่างจากที่บริเวณอุทยานแห่งชาติภูพานจังหวัดสกลนครนะครับ
กำลังพลจากมณฑนทหารบกที่ ยี่สิบเก้า พร้อมด้วยตัวแทนภาคเอกชนและพลังมวลชน
รวมทั้งกลุ่มจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ
ก็รวมกว่า ห้าร้อย คนร่วมกิจกรรมในโครงการประชาอาสาปลูกพืชอาหารช้างป่า
ถวายแม่ของแผ่นดินเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพันศา
ครบ แปดสิบหก พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ เก้า
โครงการนี้จะมีการปลูกพืชที่เป็นอาหารช้างป่าและทำโป่งเทียม
ซึ่งในพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูพานมีช้างทรงปล่อยอยู่ หก ตัว
ตามโครงการทดลองปล่อยช้างคืนสู่ธรรมชาติตามแนวพระราชดำริของพระองค์ครับ